ตอนนี้นะคนไทยก็หันไปสนใจเจลีกกันมากขึ้น

และก็มีอยู่หนึ่งเมืองที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่ดี

ไซตามะเพราะมีไซตามะสเตดียม

ตอนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ซึ่งเมืองไซตามะเนี่ยเขาบอกว่ามันมีความเชื่อมโยงด้านฟุตบอล

ไปติดตามได้จากรายงานของคุณชัชวาล กมลไมตรีจิตค่ะ ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีมีโอกาสเดินทางไปเกาะติดการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันสิบเก้า รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกลุ่ม G ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์

เราจึงหาทางนั่งรถไฟไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดิน
เพื่อไปพบกับตัวการ์ตูนตัวนี้

ซึ่งก็มีการจัดแสดงกระจกสีลายการ์ตูนกัปตันซึบาสะ
ซึ่งเป็นการ์ตูนฟุตบอลที่ทั่วโลกรู้จัก
พวกเขาก็จะใช้กัปตันซึบาสะครับเป็นตัวแทนทางวัฒนธรรม
ที่จะถ่ายทอดความเป็นญี่ปุ่นสู่ชาวโลกนะครับ
ก่อนที่จะต้อนรับการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพ
โครงการกระจกสีลายกัปตันซึบาสะเปิดตัวเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
ซึ่งญี่ปุ่นหวังให้เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คต้อนรับนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติ
ก่อนเข้าสู่โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพ
หลังจากนำซึบาสะไปทักทายชาวโลกในพิธีปิดริโอเกม สองพันสิบหก ที่บราซิลมาแล้ว
แน่นอนว่าผู้ที่ลงมือวาดและกำกับผลงานชิ้นนี้คือโยอิจิทาคาชิ
นักเขียนการ์ตูนผู้ให้กำเนิดกัปตันซึบาสะ
โดยกระจกสีมีความยาว สิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมตร
และมีตัวละครที่ปรากฏในการ์ตูนมากถึง เก้าสิบเก้า ตัว
ในจำนวนนั้นมีตัวละครของทีมชาติไทยอย่างบุญนาคสิงห์ประเสริฐ
กองหลังกัปตันทีมที่ผู้เขียนบอกว่าได้ต้นแบบมาจากทศตวรรณศรีปาน
และสามพี่น้องกรสวัสดิ์จากภาคเยาวชนโลกรวมอยู่ด้วย
ออกจากสถานีอุระวะมิโซโนมาประมาณ สอง กิโลเมตร
จะพบกับไซตามะสเตดียมสังเวียนที่ญี่ปุ่น
ใช้จัดการแข่งขัน สี่ นัดในฟุตบอลโลกปี สองพันสอง
ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพร่วมกับเกาหลีใต้
และสนามแห่งนี้เองก็เป็นหนึ่งในสถานที่บ่มเพาะเยาวชนไทย
สู่การเป็นนักเตะทีมชาติกับการแข่งขันไซตามะครับ
ซึ่งคุณจูเนียวัชระวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจโทรทัศน์และออนไลน์ไทยรัฐกรุ๊ป
เคยเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี
โดยมีทีมงานอย่างดรธนาธุมมานนท์
ร่วมกันคัดตัวเด็กไปแข่งขันรุ่นแรกตั้งแต่เมื่อเกือบ สิบแปด ปีที่แล้ว
นักเตะทีมชาติไทยชุดปัจจุบันที่ผ่านเวทีไซตามะครับ
มีทั้งกวินธรรมสัจจานันท์ธีรทรบุญมาทัน สารัชอยู่เย็น
รวมถึงนรึบดินวีรวัฒโนดมแบ็คขวาบุรีรัมยูไนเต็ด

ที่เขาเคยมาคว้าอันดับ สาม ที่นี่หลังจากผ่านไป สิบสาม ปี
ในนามทีมชาติไทย สิบสอง ปีก็มาได้ที่อันดับสามครับ
ตอนนั้นได้ที่สามที่สนามที่ไซตามะที่ที่ไปเล่นมา
ก็ชิงอันดับสามเจอกับเม็กซิโกแล้วเรายิงจุดโทษชนะเม็กซิโกครับ
เป็นจุดเริ่มต้นว่าเราเป็นเยาวชนทีมชาติ
แล้วก็เหมือนแบบมันเป็นแรงบันดาลใจที่เราแบบ
เราอยากติดทีมชาติเราอยากติดเยาวชนมาเรื่อยจนแบบ
เหมือนแบบให้เราฝ่ายฝันว่าเราจะต้องแบบติดชุดใหญ่ให้ได้
แล้วจนถึงทุกวันนี้เราเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็
ได้เล่นเวทีระดับเอเชีย
แล้วก็ได้มากลับมาเล่นที่สนามที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ก็รู้สึกภูมิใจและดีใจมากครับผม

ตอนนั้นสิบสองปีก็เหมือนกับแบบพี่น้องอะไรอย่างนี้
ก็ดูแลเหมือนน้องเลยครับ
แม้การกลับมาเยือนไซตามะของนรึบดินอาจไม่น่าจดจำ
เพราะบุรีรำบุกมาแพ้อุระวะถึงศูนย์ประตูต่อสาม
แต่เจ้าต้นก็หวังว่าเกมที่อุระวะจะมาเยือนในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้
จะเป็นทีของบุรีรัมย์บ้าง อนุสรณ์ทองเหลือถ่ายภาพ ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน